เอาผิดนะกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดนะครับก็โดยอาจจะสั่งปลดกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่ทั้งหมดได้นี่เป็นสิทธิเป็น
ต้องมีคำตอบว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จครับ